ต่อกันที่น้ำใจของคนบันเทิงบ้างนะคะ
ตอนนี้บอกเลยว่ามีช่วยเหลือพี่น้องคนไทยแบบไม่ขาดสายจริงค่ะ
ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นการหยิบยืมความช่วยเหลือในหลายรูปแบบนะ
อุดหนุนซื้อของบ้างทำข้าวกล่องน้ำใจบ้าง
รวมถึงนี่เลยลงพื้นที่แจกอาหารด้วยตัวเองค่ะ
เดี๋ยวไปดูสักหน่อยคุณผู้ชมค่ะเบลล่ารานีนะคะ
ก็ได้โพสต์ข้อความนะประกาศผ่านทางอินสตาแกรมของเธอค่ะ
ตามหาถังออกซิเจนแล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะ
ที่ไหนมีขายนะติดต่อเธอทีคุณผู้ชม
ถ้าหากใครพอจะรู้จักก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์บอกเบลล่าได้เลยนะคะ
ยอดติดตามของเบลล่าในอินสตาแกรมเจ็ดล้าน
หรือว่ามีคนบอกเบลล่ารับรองว่าการช่วยเหลือเนี่ย
มันน่าจะดังขึ้นส่งเสียงดังขึ้น นะคะ ทั่วถึง
คุณผู้ชมไปต่อที่อีกคนนึงคนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ปิดหน้าปิดตาขนาดนี้แต่งตัวอย่างนี้ลงพื้นที่จริงนะจ๊ะ
เออบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่ใจบุญทุ่มเทแรงกายแรงใจ
ช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดหาเตียงคุณผู้ชมแบบสุดเลย
คุณผู้ชมอย่างที่ทราบกันดีนะว่าพี่ไดเนี่ยแล้วก็ทีมงาน
พยายามเหลือเกินที่จะช่วยเหลือทุกคนนะแล้วก็ทุกการขอความช่วยเหลือ
เขาผ่านมาทางเพจอะนะเขาบอกว่าเขาช่วยกันอย่างสุดความสามารถแล้ว
ขออนุญาตพูดตรงนะตรงหากเป็นเวลาปกติ
คงดูใจร้ายแต่นี่คือความจริง
เตียงไม่มีค่ะยังไงก็ไม่มี
ก่อนหน้านี้ผู้ติดเชื้อหลักพันก็ไม่มีอยู่แล้ว
ตอนนี้คุณผู้ชมหลักหมื่น
สมมุติเราเสริมเตียงเพิ่มเตียงยังไงคุณ
แล้วก็พยายามเนี่ยก็พยาบาลก็มีเท่าเดิม
เตียงเพิ่มแต่หมอกับพยาบาลมีเท่าเดิมก็เท่านั้น

ใจความสำคัญอยู่ที่สถานการณ์โควิดตอนนี้

ให้ได้ทราบกันถึงความจริงเหล่านี้แหละ
แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยลุยนะคะเราไม่หยุดเราอย่ายอมมันกินยาสู้กับมัน
พร้อมเน้นย้ำให้ทุกคนดูแลตัวเองอย่างดีที่สุดด้วย
เพราะว่าโรงพยาบาลหรือว่าหน่วยอาสาใดก็เอาไม่อยู่แล้วแหละ
คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะคู่รักคู่นี้นะคะคุณมากกี้แล้วก็สามีคุณป๊อกค่ะ
มือเข้าช่วยผู้ประกอบการร้านอาหารนี่ก็เป็นหนึ่งไอเดียที่ดีมากนะคะ
โดยเฉพาะในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลค่ะ

ก็เตรียมกันอุดหนุนนะคะแล้วก็ไปแบ่งปันสู่พื้นที่ต่าง
ชุมชนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยแหละค่ะคือไปเหมาสินค้าตามร้านค้าต่าง

ซึ่งใต้โพสต์คุณผู้ชมก็มีบรรดาร้านค้าโอ้โหมาคอมเมนต์ฝากร้านกันเพียบเลยล่ะค่ะ
ทั้งร้านข้าวมันไก่ร้านข้าวขาหมูข้าวผัดกระเพรานะคะร้านข้าวแกงโอ้โหเพียบเลยคุณผู้ชม
เลื่อนดูแล้วก็ใครอยากอุดหนุนก็อุดหนุนกันได้เลยค่ะ
พี่หนุ่มอัตภพรค่ะเขาเป็นแฟนคลับไทยรัฐทีวี

คือเอาผัดไทยสำเร็จรูปนะคะแบรนด์ของเขาเองเนี่ยเพิ่งทำเลยนะ
มาฝากแล้วก็ฝากแจกจ่ายชาวบ้านที่เดือดร้อนค่ะ
พร้อมส่งกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตไปให้ได้นะคะ

วันนี้คือผมตั้งใจว่าจะเอามาให้พี่อุ๋ย
แล้วก็ไปส่งต่อให้กับคนที่อยู่ในพื้นที่ตอนนี้ที่เขากำลังลำบาก

ก็ทำอะไรมาช่วยกันได้ก็ช่วยกันให้เต็มที่ครับ

เพิ่งทำเมื่อวานวันแรกเลยแล้วคือตั้งใจนะคะคือตั้งใจฝากแบบทีมข่าว